หนึ่งเรื่องเรื่องอาหารการกินกันยังอยู่นะครับ
ขนมจีนใช่ไหม หน้าตาอินเตอร์อย่างผมนี่ต้องไปทานพิซซ่า ใช่

หน้าตาอินเตอร์ไงอิตาเลียน

หน้าตาคุณเลี่ยนเนี่ย
เอานี่ไปดูกันหน่อยดูหน้าผมไปแล้วไปดูหน้าพิซซ่ากันบ้าง

ไม่เถียงคุณคุณพิซซ่าลอย
เขาเรียกว่าเป็นการควงแป้งควงสว่าง
หมุนติ้วติ้วอย่างนี้ละหมุนเป็นลูกคางเลย

ไม่ต้องแบบมาหมุนคือตอนเด็กอันนี้ฉันเคยเห็นว่าเวลาเข้าไปแบบร้านพิซซ่า
เขาจะต้องหมุนพิซซ่าโยนอะไร

เนี่ยตามร้านบางร้านนะครับ
ที่เป็นสูตรโฮเมดแบบนี้ก็ยังได้เห็นกันอยู่
สำหรับพิซซ่าแบบนี้ที่จังหวัดสุโขทัย

โอ้โหคุณผู้ชมเขาเรียกที่นี่ว่าพิซซ่าเตาฟืนครับ
ในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะ
ที่นั่นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็เยอะ
แล้วก็หารับประทานพิซซ่าเนี่ยก็ไม่ใช่ง่าย
เพราะฉะนั้นที่สุโขทัยเขาก็เลยมีอาหารรองรับนักท่องเที่ยวแบบนี้
พิซซ่าเตาฟืนสุโขทัยนั้นเป็นพิซซ่าสไตล์อิตาเลียน
นี่ต้องใช้ไม้ฟืนอบพิซซ่าในเตาอบ
ซึ่งจะทำให้แป้งพิซซ่ากรอบนอกนุ่มใน
อร่อยแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงอิตาลี
อยากลองสักถาดสองถาดจังเลย

ไม่ค่ะเอาถาดมาให้คุณนะคะ

ที่จะไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดเป็นร้าน

เขาชอบทานเขาอยู่ด้วยกันก็เลยเลยทำ
ท้องตลาดอะค่ะแป้งมันข้างนอกมันจะกรอบข้างในจะนุ่มแล้วเป็นแป้งสดใหม่ทำมันเองแต่เตามันเป็นเตาความร้อนสูงตัวแป้งมันมันจะพองไม่ไม่เหมือนกับตัวแป้งที่ทั่วไปตามท้องตลาดอะนะคะ
นี่ไงจุดเริ่มต้นนี้น่าสนใจ
เขาบอกว่าทำทานกันเองภายในครัวเรือนทานกันเองนี่แหละ
สุดท้ายเปิดร้านซะเลย เป็นไงล่ะ
พิซซ่า เตาฟืน ดีมากๆแล้วดูการเสิร์ฟของเขานี่เป็นแบบร้อนๆมาเลยนะครับ แสดงว่า ฝีมือต้องดีนะ
เขาบอกว่าจะเป็นสูตรที่ทางร้านคิดขึ้นเองอย่างที่บอกทำกันกินกันเองนี่แหละครับ
แล้วก็ลักษณะแป้งพิซซ่าจะบางกรอบแล้วก็ใช้ไม้ฟืนอบพิซซ่าต่อถาด
ใช้เวลาประมาณห้านาทีราคาบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ
ราคาถาดละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นไปตามรสชาติ
แล้วก็ไม่แพงมากกับพิซซ่าที่มันโฮเมดแบบนี้นะครับทำแบบสดเลย
จากนี้ยังมีอาหารอย่างอื่นอีกหลายเมนูให้ลูกค้าได้เลือกตามความพอใจอีกด้วย
โดยร้านนั้นจะเปิดบริการตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงสามทุ่ม
ชาวสุโขทัยก็ไปลองรับประทานกันดูได้นะครับ
ฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานพิซซ่ามากเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะพิซซ่าที่เป็นแป้งแบบบางกรอบแบบนี้

เพราะว่าหลายที่เขาก็จะมีการนำมาจากสูตรจากต่างประเทศ
แต่ว่าอันนี้เชื่อว่าเป็นสูตรที่มีการทดลองทำกันในครอบครัว
แล้วตกลงกันว่าอร่อยขาย
เดี๋ยวนี้แบบบางกรอบค่อนข้างได้รับความนิยม

มันเคี้ยวไปดังกรุบกลับกรุบกลับไม่เหมือนแต่ก่อน
มันไม่เยอะเกินไปใช่ไหม
ทานแป้งไปเยอะบางทีโอ้ยเลี่ยนอ้วน
อิ่มแป้งซะก่อนแล้วแบบหน้าบางไส้น้อยอะไรอย่างนี้